ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ภรรยา ระแวงสามีนะคะ
กลัวว่าสามีจะปันใจให้ผู้หญิงคนอื่นเหมือนกับว่าสามีไปติดพันกับผู้หญิงอายุน้อยอะค่ะ
ภรรยาอาศัยจังหวะที่สามีนอนหลับใช้ค้อนปอนทุบหัวสามี
จนกระโหลกแตกเสียชีวิตคาที่นอนเลยนะคะ
ก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ มีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ผู้ชายที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือตัวสามีค่ะที่ถูกค้อนปอนทุบหัวอายุห้าสิบหกนะคะ
คือเสียชีวิตอยู่บนที่นอนยังหนุนหมอนอยู่เลยอะค่ะ
ที่นอนก็อยู่กลางบ้านอย่างที่เห็น
ที่หน้าผากมีแผลใหญ่มากสองแผลถูกตีด้วยของแข็งเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
มีค้อนนะคะ มีค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่ตรงนั้นด้วยเป็นค้อนแบบค้อนปอนหัวเหล็กเลยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ ชมค่ะครับ

ผู้ก่อเหตุก็คือนี่นี่ค้อนนะคะผู้ก่อเหตุก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
อายุห้าสิบเจ็ดนะคะก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงๆแต่ไม่ยอมพูดอะไรไม่ยอมบอกสาเหตุแค่ยอมรับ ว่าฆ่าสามีตาย
จากการสอบถามเบื้องต้นนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ตายก็คือสามีเนี่ยค่ะเป็นลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งช่างอยู่ที่โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ประจัน
และรับจ้างซ่อมเครื่องยนต์ทั่วไปในบ้านก็เลยมีเครื่องมือช่างเยอะค่ะก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตกับภรรยาทะเลาะกันเป็นเรื่องของความหึงหวง
ตัวฝ่ายชายเนี่ยคือตัวสามีไปสนิทกับผู้หญิงคนนึงขอใช้เป็น
สมมุตินะคะเรียกว่านางสาวเอ ก็เป็นผู้หญิงในพื้นที่
หนองย่าปล่องนั่นแหละ ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิต
ป่วย อ้าวผู้หญิงที่ชื่อว่าเอเนี่ยมาหา พาไปโรงพยาบาล แล้วก็กลับมาบ้านตอนดึก ตัวสามีกับตัวภรรยาเลยทะเลาะกันว่าโอ้โหทำไมสามีป่วยให้ผู้หญิงอื่นพาไปหาหมอ ทะเลาะกันอยู่พักใหญ่ๆ ภรรยาไปเอาค้อนมาเลย อยู่ในบ้านนะคะก็คือไปเอาค้อนมาแล้วก็มุดมุ้งฟาดหัวสามีที่หลับอยู่อะ สามีตายคาที่นะคะ
เราก็ส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็เพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตมารวมตัวกันอยู่หน้าบ้านเยอะเลยอะค่ะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าคือตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านลูกและญาติของผู้เสียชีวิตก็ถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
แต่ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าครอบครัวนี้เขาอยู่กันสี่คนนะคะก็คือตัวสามีภรรยาแล้วก็ลูกสองคน
แต่ว่าลูกคนโตเนี่ยไปอยู่ที่อื่นบ้านหลังนี้ก็เลยอยู่กันแค่สามคน
เรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงไม่รู้หรอกว่าปัญหาที่แท้จริงของครอบครัวนี้เขามีปัญหาอะไร
คุณเนติชาวนักข่าวของเราก็พยายามจะสอบถามข้อมูลจากเพื่อนบ้านคนอื่นนะคะ
ทุกคนก็พูดในลักษณะที่ว่ารู้จักนะสามีพระยาคู่นี้ปกติก็นิสัยดีนะไม่เคยทะเลาะกับใคร
แต่ปัญหาชู้สาวเรื่องภายในครอบครัวเพื่อนบ้านไม่รู้จริง
วันนี้ลูกของสามีภรรยาคู่นี้ไปที่สพหนองยาปล่องค่ะ
เราได้คุยกับลูกคนเล็กนะคะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในตั้มก็แล้วกัน
ตั้มเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าช่วงประมาณปีกว่า
พ่อของเขาไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้หญิงที่ชื่อเอนามสมมุติจริง
แต่ที่ผ่านมาตัวผู้หญิงคนนี้ ไม่เคยถึงขั้นมาที่บ้านนะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ นางสาวเอนามสมมุติคนนี้มาโวยวายหน้าบ้านเหมือนมายั่วโมโหมาด่าแม่
ด่าแม่ของในตั้มเนี่ยแบบเสียหายจนแม่โมโห
ก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อกับแม่ทะเลาะกัน
ช่วงเกิดเหตุคือตอนดึกค่ะทุกคนหลับกันหมดแล้วไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรมารู้อีกทีคือพ่อเสียชีวิตแล้ว
ตัวในตั้มก็บอกว่าก็ไม่ได้รู้จักผู้หญิงที่มาติดพันกับพ่อนะไม่รู้จักจริงไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่ผู้หญิงคนนี้ทำไมต้องมาทำให้ครอบครัวแตกแยกและไม่มีความสุขแบบนี้ด้วย
ที่ผ่านมาพ่อแม่ก็ทะเลาะกันตามประสาผัวผัวเมียเมียไม่เคยรุนแรง ในฐานะลูกตอนนี้ทำใจยากมาก
ผู้เสียชีวิตคือพ่อ ผู้ก่อเหตุคือแม่ คือพอมีข่าวแบบนี้สังคมอาจจะตีตราว่าแม่โอ้โหทำไมโหดร้ายก่อเหตุแบบนี้
แต่ลูกพูดเลยนะคะว่าความเป็นลูกก็อยากขอความเป็นธรรมตรงนี้ให้แม่ด้วย

เกิดนั่นมันจะเป็นหรอครับ ศพของพ่อนะคะถูกส่งไป
ชนะสูตรตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัด
เพชรบุรีพรุ่งนี้จะให้ญาตินำร่างไปประกอบพิธีทาง
ศาสนาค่ะส่วนเรื่องของคดีตำรวจบอกว่าก็ตัว
ภรรยาที่เป็นผู้ก่อเหตุเขาก็รับสารภาพทุกอย่าง
เป็นคนลงมือก่อเหตุจริงทะเลาะกับสามี
เรื่องชู้สาวก็ต้องถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ ทาง
ครอบครัวบอกว่าก็อาจจะมีการยื่นขอประกันตัวแล้วสู้คดี
กันต่อแต่ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวหรือไม่
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพิจารณารายละเอียดกันอีกทีนึงค่ะ